ค่ะมาต่อกันที่หนุ่มฮอตต่อธนภพกันบ้างดีกว่านะคะต้อง
ปีนี้เป็นปีทองของหนุ่มต่อเลยก็ว่าได้
นี้ค่ะนักแสดงหนุ่มเผยว่ารู้สึกดีใจแล้วก็แฮปปี้สุดๆแต่ที่ทำเอาเจ้าตัวถึงขั้นออกอาการเขินหน้าแดงระหว่างการถูกสัมภาษณ์
ก็ตรงที่คือนักข่าวถามว่ารู้สึกยังไงกับฉากเปิดอกที่เหล่าแฟนคลับต่างโฟกัสไปที่หัวนมชมพู
เจอคำถามแบบนี้เข้าไปนะหนุ่มต่อไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวจ้ะ
พี่ไม่คิดว่าผมจะเขินหมดเวลาผมตอบอะไรอย่างเงี้ยคือมัน
ก็ดีครับก็ขอบคุณที่ชื่นชมในอวัยวะเราเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกอะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลก
แต่พอวันหนึ่งคนพูดถึงผมเริ่มรู้สึกเอ๊ะหรือแปลก
เข้าใจว่าแบบ ก็เขินครับ

แล้วก็บอกว่าสัญญาสาบานว่าดูหัวนม

เออนะคะยอมรับตรงแล้วกัน
อันนั้นเขาเป็นรุ่นใหญ่ของวงการหัวนมชมพูนะคะคุณผู้ชม
เขาก็ผ่านมาได้ก็มีการวิจงวิจารณ์กันหน่อย
แต่ว่าวิจารณ์ไปในที่แบบว่าทางที่ดี